มันเศร้าจับจิตจับใจดิฉันเหลือเกิน

เด็กผู้ชายห้าขวบข่มขืนเด็กผู้หญิงห้าขวบ

คำถามคือสังคมเกิดอะไรขึ้น
แม่เนี่ยเล่าให้ฟังเรื่องนี้นะคะ

ตอนแรกแม่กลับไปแจ้งโรงเรียนโรงเรียนบอกว่าไม่รู้ไม่ชี้

ฉะนั้นแล้วคุณอาจจะถูกฟ้องได้

เหตุการณ์เนี่ยถูกเปิดเผยโดยคุณแม่วัย ยี่สิบแปด ปีนะคะ

ไปร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรมอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเมื่อวานนี้
เธอเล่าให้ฟังบอกว่าลูกสาววัยห้าขวบ
เรียนอยู่ชั้นอนุบาลสองโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ถูกเด็กผู้ชายวัยห้าขวบเพื่อนร่วมห้อง

ขืนใจน้อง แบบนี้หลายต่อหลายครั้งภายในห้องเรียนเลยนะจนลูกสาวมีอาการเจ็บที่อวัยวะเพศ
แล้วน้องก็ไม่อยากไปโรงเรียนเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ยายของน้องสังเกตเห็นมีความผิดปกติอะไรบางอย่าง
ก็เลยพยายามเค้นสอบหลานสาวเค้นสอบเค้นสอบ
สุดท้ายหลานสาวยอมเล่าให้ฟังว่าถูกเพื่อนชายล่วงละเมิดทางเพศ
จากนั้นยายตัดสินใจเลยค่ะไปที่โรงเรียนของน้อง
ไปแจ้งให้ทางโรงเรียนเนี่ยรับทราบแต่ทางโรงเรียนทำไงอะ
มีหนำซ้ำโอ้ยยายเอ้ยแม่เอ้ย
บอกว่ามันเจ็บใจอยู่แล้วที่ลูกสาวโดนกระทำย่ำยี
มันเจ็บใจยิ่งกว่าโรงเรียนสั่งห้ามห้ามไปแจ้งความค่ะ
โดยขู่นะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณไปแจ้งความ
แล้วเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงคุณนั่นแหละอาจจะถูกฟ้องกลับได้
หลังจากนั้นโรงเรียนก็ไม่แย่แสไม่ดำเนินการใดทั้งสิ้น

บอกว่าเอาล่ะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ไม่ต้องการหรอกนะที่จะเอาผิดกับน้องผู้ชาย

เพราะก็เข้าใจว่าเด็กอาจจะมีพฤติกรรมเรียนแบบ
จากสื่อต่างนี่ไงนี่อีกเป็นอีกมุมมืดหนึ่งของสื่อนะ
น้องอาจจะเข้าถึงสื่อได้ง่ายแล้วไปเจอไปเห็นแล้วก็เรียนแบบ
แม่บอกว่าเข้าใจแต่ไม่เข้าใจโรงเรียนค่ะ
โรงเรียนแสดงปัดความรับผิดชอบปล่อยประละเลย
จนกระทั่งเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นภายในโรงเรียน
เธอเองบอกว่าเตรียมที่จะย้ายลูกสาวไปเรียนที่อื่น
เพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้ายแบบนี้ซ้ำอีกนะคะ
สิ่งที่เป็นห่วงมากที่สุดคือเรื่องของสภาพจิตใจของน้อง

ทีนี้ล่าสุดค่ะเรื่องราวที่เกิดขึ้น

อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำเนี่ย
หลัดหัวหน้าศูนย์ดำรงธรรมบอกว่า
รับเรื่องไว้แล้วเดี๋ยวเตรียมประสาน
คนที่เกี่ยวข้องร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริง
เนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายยังเป็นเด็ก
และยังไม่ได้รับการพิสูจน์ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจริงหรือไม่อย่างไร
ต้องหามาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำอีก
เอาล่ะตอนนี้สรุปว่ายังไม่ทราบว่าเรื่องจริงหรือไม่อย่างไร
หนึ่งเดี๋ยวต้องให้น้องผู้หญิงไปตรวจร่างกายก่อน
คุณหมอผลว่าไงเดี๋ยวว่ากันอีกทีตามกันต่อนะคะ